กลับมานะครับในช่วงนี้เดี๋ยวเราลุ้นเชียร์ฟุตบอลหญิงกันนะครับ
เพราะว่าก็จะมีเกมสำคัญให้ดูในช่วงสงกราน
ก็คือนอนดึกอะเอางี้ดีกว่าง่ายดีนะครับเพื่อติดตามลุ้นเชียร์กันเจอกับทาง
ฟิลิปปินส์ซึ่งพอฟังชื่อแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าฟุตบอลหญิงฟิลิปปินส์นี้ก็ไม่เท่าไหร่
ซึ่งเราก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าพอเขามีการเปลี่ยนแปลงทีมแล้วเนี่ยผลงานเขาดีนะ
แต่ว่าเราเล่นเสมอได้แต่เสมอเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันมันเล่นยาก
ชนะเลยดีกว่าก็ดูความพร้อมของทีมไทยนะครับก็ทำการบ้านกันมาอย่างดี
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าฟิลิปปินส์มีการเปลี่ยนตัวหลัก ห้าถึงหก คนจากซีเกมครั้งที่ผ่านมา
ซึ่งมันมีมากกว่านั้นเพราะว่าอย่างน้อยที่เราทราบกันมาเนี่ย
หกถึงเจ็ด คนเนี่ยเป็นพวกโอนสัญชาติมาจากอเมริกา
แล้วก็ผลงานเนี่ยดีมากเพราะว่าเล่นลีกระดับมหาวิทยาลัยในสหรัฐ
ก็เจอกับทางวิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงค
ก็คงจะรู้ฝีเท้าดีก็คงจะเป็นการบอกการบ้านที่ดี
สำหรับทางมิรันดาที่บอกเพื่อนนะครับ
ซึ่งความพร้อมก่อนที่ไทยจะเจอกับฟิลิปปินส์นะตอนนี้มีข่าวดีเหมือนกันนะ
เพราะว่ากัญญาณเชตบุตรแล้วก็รัติการทรสมบัติ

ก็กลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว
ก็ทำให้นักเตะไทยมีตัวเลือกที่จะใช้ในสนามมากขึ้นนะคะ
ว่านักเตะทั้งสองคนมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนสำหรับเกมวันพรุ่งนี้
ซึ่งผลงานการเจอกันครั้งล่าสุดนะคะ
เตะหญิงทีมชาติไทยก็เอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้สามประตูต่อหนึ่ง

แป้งมองว่าไม่ใช่เรื่องที่ว่าถึงแม้แรงกิ้งเขาจะต่ำกว่าเรา
แต่เนื่องจากเราทราบมาว่าเขาเปลี่ยนผู้เล่นหลักเนี่ย ห้าถึงหก ตัวด้วยกันเลย
ซึ่งก็แน่นอนลึกครึ่งเนี่ยก็ถ้าเล่นอยู่ในแม้กระทั่งเป็นหลีกมหาลัยก็ตามเนี่ย
ก็จะมีความที่เรียกว่าแข็งแกร่งแล้วก็มีประสบการณ์ที่ค่อนข้างเยอะ

มิรันดาเองก็เป็นลูกครึ่งที่เพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมได้ไม่นาน
แต่ก็พวกนี้จะมีประสบการณ์ที่ดีมา
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่แป้งเองเนี่ยประมาท
แล้วก็ทางโค้ชหนึ่งเองเนี่ยเราก็คิดว่าเล่นกับฟิลิปปินส์เนี่ย
เราก็ไม่ใช่ไม่กดดันกดดันพอสมควรนะคะ

สำหรับทัพชาบาแก้วก็จะเจอกับฟิลิปปินส์นะคะ

คืนวันพระฤหัสบดีที่ สิบสอง เมษายนตอนเที่ยงคืน
คือถ้าเสมอหรือชนะการันตีการไปเล่นฟุตบอลโลก

ใช่ครับไปแบบไม่เหนื่อยนะครับเข้ารอบแบบอัตโนมัติเลยนะครับ